พาไปที่อุดรธานีค่ะผู้ชายคนนี้เป็นเจ้าของห้อง
บอกโอ้โหงงเลยนะคะอยู่ดีมีผู้หญิงคนนึง
บุกเข้าไปในห้องน่าจะเป็นผู้หญิงสติไม่ดีอะพี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะ
คือบุกเข้าไปเนี่ยนะคืองัดกรอนแล้วก็เข้าไปในห้อง
เข้าไปปุ๊บลื้อของขโมยของเปิดแอร์นอนอยู่บนเตียงอย่างนี้ค่ะ
เจ้าของห้องบอกงงมากตำรวจสพเมืองอุดรธานีนะคะ
ก็ต้องไปควบคุมตัวผู้หญิงคนนี้ นี่ค่ะนางสาวน้ำเพชรอายุยี่สิบเจ็ดเป็นนามสมมุตินะคะ ครับ

ส่วนเจ้าของห้องคือนายยศสิริแพงเวียงจันทร์อายุ
เป็นเจ้าหน้าที่ของปปชอุดรธานีห้องพักอยู่ที่ถนนเลี่ยงเมืองอุดรหนองคาย
ผู้หญิงคนนี้ไปซ่อนตัวอยู่ในห้องแล้วก็พยายามจะขโมยของด้วยนะคะ
ก็เลยนำตัวไปโรงพักตอนสี่ทุ่มเมื่อคืน
เราส่งคุณระวีการแก้ววิจิตทีมข่าวของเราไปคุยกับเจ้าของห้องค่ะ
เขาบอกว่าต้องเอากรอนประตูมาติดใหม่เพราะมันพังไปแล้ว
เขาบอกว่าเขาออกไปซื้อของกินในร้านสะดวกซื้ออยู่ไม่ไกล
ขากลับไขกุญแจเปิดไม่ได้ไขอยู่นานเกือบยี่สิบนาที
เหมือนผู้หญิงคนนี้เขางัดจนมันพังไปเลย
ก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีใครสักคนคนร้ายอยู่ในห้องแน่
ทีนี้ค่ะเขาเห็นว่าเอ๊ะมันมีแอร์แบบความเย็นออกมา แล้วมีไฟเปิดด้วยครับ
คนที่อยู่ในห้องตะโกนถามเจ้าของห้อง
คุณเป็นคนดีไหมถ้าเป็นคนดีจะเปิดประตูให้
หรือข้าวของเปิดแอร์นอนอยู่บนเตียง

ส่วนของที่ถูกขโมยไปแต่ได้คืนมาแล้วนะฮะ มีนาฬิกาข้อมือยี่ห้อไซโก้นี่เกือบหมื่นนะครับ
เป็นเงินเหรียญสิบอีกนะฮะเหรียญสิบบาทเอาไว้หยอดตู้ซักผ้าอันนี้ก็หลักพันนะครับ
มีเข็มขัดเครื่องแบบที่ใช้ในราชการด้วยนะครับผู้เสียหายบอกว่าตอนที่เขาทวงหาเข็มขัดเนี่ย
ตอนที่อยู่ที่โรงพักผู้หญิงคนนี้ยังมาเวียงเวียงใส่อีกนะนี่ฮะอ่านี่เข็มขัดได้มาแล้วฮะ
ส่วนตัวมองว่าผู้หญิงที่ก่อเหตุเนี่ยน่าจะมีสติหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นเนี่ย
จะก่อเหตุซ้ำแบบนี้หลายครั้งได้ยังไงไม่อยากให้ตำรวจเนี่ยปล่อยตัวออกมาเร็ว

บอกว่าเขาเหนื่อยเขาเดินมาแล้วเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยก็เลยมาพัก

คือต้องเสพยาแน่นอนแล้วมันจะเกิดอาการหลอนเนี่ย
เมาเมาไอ้เมาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับ เมายาเนี่ยคนละเรื่องกันนะ
มันดูออกนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยรู้เลยว่า

ว่าเออตกลงเธอเป็นยังไงกันแน่

จริงหลานเนี่ยก่อเหตุมาหลายครั้งและครั้งล่าสุดครั้งเนี้ย

ชาวบ้านก็มาเล่าให้ฟังบ่อย
นี่เห็นไหม

ไปบุกไปมุดไปงัดบ้านเขาเนี่ยฮะ

หลังจากพ่อกับแม่ของหลานเสียชีวิต

ไปมีสามีมีลูกคนหนึ่งอยู่ที่สกลนคร

เพราะไปเสพยาอีกอะไรประมาณอย่างนั้น

ก็ให้เจ้าหน้าที่เนี่ยทำตามค่ะ

คือยายบอกถ้าปล่อยออกมายายก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ
จะไปก่อความเดือดร้อนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
ส่วนสพเมืองอุดรธานีคุมตัวผู้หญิงคนนี้
ส่งไปฝากขังดำเนินคดีตามขั้นตอนนะฮะ ค่ะ
หาที่ถูกแจ้งก็คือลักทรัพย์แล้วก็บุกรุกนะครับ